ช่วงนี้มาเตือนภัยสาวกันหน่อยฮะ
เรื่องของเหตุการณ์คนโรคจิตมาช่วยตัวเองให้ดู
ทั้งที่เราก็ไม่ได้อยากดูเท่าไหร่นัก
นะครับใช่ไหม นะฮะ ใช่
คนโรคจิตตามสาวสวยแล้วก็สำเร็จความไคร่ที่หน้าร้านขายของนะครับ
บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเลยแล้วก็เขียนข้อความแบบนี้ครับ
ใครที่พบเจอผู้ชายคนนี้โปรดระมัดระวัง
วันนี้ทำทีมาซื้อของแต่กลับมาทำอนาจารย์ที่ร้านของแฟนผม
เจอเข้ากับตัวเองหากใครพบหากใครเจอ
ให้อยู่ห่างหรือแจ้งความกับตำรวจได้เลย
เพราะเขาเป็นคนโรคจิตอย่างแรง
แล้วก็มีภาพประกอบทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว
ซึ่งจะเห็นเป็นผู้ชายใส่กางเกงขาสั้น
นั่งอยู่หน้าร้านช่วยตัวเองแล้วก็ลุกหนีไปนะครับ
หญิงสาวเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายของชำอยู่แถวนั้น
พบไปเจอเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มาทำอะไร แต่หลานสาวได้ถ่ายคลิปไว้ พอมาเปิดดูจึงรู้ว่าอ๋อ มาทำอนาจารหน้าร้านนั่นเอง

เห็นหน้าตาดีไว้ใจกันไม่ได้เลย
ซึ่งผู้ชายคนนี้เคยมาดึงแขนพี่สาวของเธอเอง

ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย เออพี่สาวเนี่ยสะบัดมือหลุดออกมาได้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะ ตามมาที่ร้าน ขนาดนั้นเลย ค่ะ
อันนี้น่ากลัวนะว่าเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหตุการณ์ลักษณะของ
มีคนมาช่วยตัวเองโชว์แบบนี้จะยืนอยู่ไกลนะ
แล้วเราก็จะกลัวอยู่ไกลแต่อันนี้คือบางทีเข้ามาดึงแขน มาถึงตัวแล้ว
มาประชิดตัวแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาช่วยตัวเองอยู่หน้าร้านแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ได้แจ้งความให้กับตำรวจได้รับทราบแล้วนะฮะ
ส่วนเด็กหญิงที่เป็นผู้ถ่ายคลิปบอกว่าชายคนนี้ยังเข้าไปหยิบเอาปลากระป๋อง
แล้วก็ซองอาหารกึ่งสำเร็จรูปใส่กระเป๋ากางเกงหลบหนีไปด้วย
โอ้โหนะฮะมาถึงที่แบบนี้
แต่ว่าก็นี่แหละครับคือชาวบ้านเขาก็กลัว

และอีกหน่อยอาจจะก่อเหตุที่รุนแรงมากไปกว่านี้นะฮะ
ฝากด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปดูแลพื้นที่ให้หน่อยนะครับ